คนหนึ่งที่เสียใจเป็นอย่างมากต่อการจากไปของคุณแตงโมแน่นอนครับ
ก็คือคุณเบิร์ตแฟนนุ่มนั่นเองนะฮะ
คุณเบิร์ตโพสต์ภาพโพสต์เรื่องราวระหว่างเขาคุณแตงโม
โพสต์ประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน
เป็นทั้งภาพและเป็นบทเพลงที่แบบโอ้โหสะเทือนใจเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะโพสต์ไว้ตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับหลายคนเข้าไปดูต่างก็ให้กำลังใจ
ต่อคุณเบิร์ตนะฮะเพราะว่าคุณเบิร์ตเนี่ย
แล้วก็ยังมีภาพที่คุณเบิร์ตกับคุณแตงโมกอดกัน
อันนี้ลงก่อนคลิปเมื่อกี้นะครับ
คลิปเมื่อกี้น่าจะเป็นสถานที่ที่คุณเบิร์ตพักอาศัยอยู่
แล้วก็ถ่ายออกไปข้างนอกถ่ายเห็นท้องฟ้าที่มืด
แล้วก็ถ่ายเห็นทางด่วนตรงทางด่วนช่วงบางนาดาวคนอง
หรือว่าเส้นดินแดงแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีคนมาแสดงความเสียใจนะฮะมาให้กำลังใจคุณเบิร์ตเยอะเลยนะครับ
ส่วนคุณแม่ของคุณแตงโมก็ออกมาเปิดใจพูดถึงคุณเบิร์ตเหมือนกันนะครับ
บอกว่าคุณเบิร์ตเป็นคนดีคนหนึ่ง
ที่ดูแลเอาใจใส่ลูกสาวของเธอ
ตั้งแต่เรื่องอาหารการกินไปจนถึงเรื่องของการพักผ่อน
แล้วก็คุณเบิร์ตเองก็เคยให้สัญญากับคุณแม่
ว่าจะรักและดูแลแตงโมนะครับ
ส่วนหลังจากที่คุณแตงโมเสียชีวิตไป
ตอนนี้คุณเบิร์ตก็แยกตัวออกจากบ้านของคุณแตงโมไปแล้วนะครับ
คุณเบิร์ตได้มาขออนุญาตแม่ในการเอาเข้าของเครื่องใช้บางส่วน
ถือว่าเป็นความทรงจำดีร่วมกัน
ระหว่างคุณเบิร์ตกับคุณแตงโมติดตัวไปด้วยคุณ
คือไม่ใช่ข้าวของที่มีมูลค่าหรอก

แต่มันมีค่าทางใจจริงนะฮะ
สิ่งที่คุณเบิร์ตขอไปก็คือรูปของคุณแตงโม

แล้วก็ขอหมอนที่เขานอนด้วยกัน
ขอที่นอนขอหมอนข้างขอตุ๊กตา

และเขาใช้ร่วมกันนะฮะ